ลำดับเรื่องราวให้ให้ฟังจริงๆก็ต้องต้องเริ่มเล่าตั้งแต่ วันที่สิบสี่เนาะ
คือวันที่ สิบสี่ จริงๆก็ไม่ไม่มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก
ก็คือวันนั้นเนี่ยตอนเย็นก็คือไปก็ไปทานข้าวกับพี่โม
เป็นเรื่องปกติจริงแล้วเฟิร์นกับพี่โม่ไม่ได้เป็น feel แบบหวานอะ

พอไปนั่งกินข้าวสักพักหนึ่งก็เห็นว่า
เขาขอบคุณ

ใช่รูปรูปที่ที่ทุกคนเห็นนะคะก็

ก็เราก็รู้สึกอะไรไหม
ในตอนที่เขาโพสต์รูปแล้วก็มันก็คงจะเป็น
เขาคงอยากโพสต์ในวาเลนไทน์มั้งเราแบบคิดในใจนะใช่ค่ะเขาก็พูดว่าเขาเป็นครั้งแรกที่
ก่อนหน้านี้ก็หลายๆคนก็รู้
พอทราบแล้วว่าเฟิร์นก็มีเริ่มมีมีมีคนคุยอยู่ก็ไม่ได้คิดอะไรจน วันนั้น

พอกลับไปถึงบ้านก็มานั่งเช็ค คอมเมนต์
ก็ยังไม่มีอะไรก็จะมีแบบแซวมี เชียร์มีนู่นมีนั่นมีนี่จน

จนวันที่สิบห้าจริงแล้วเฟิร์นจำเวลาไม่ได้แน่นอนนะ
ที่เป็นแบบเชิงแบบ เออนู่นไปเลิก ประมาณ เนี้ยสะกิดสะกิดแบบที่เรารู้สึกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะกับอันกับคอมเมนต์ตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็อะไรวะเอาจริงๆก็เริ่มแบบตกใจนะตอนแรกอะ เพราะเรา เฟิร์น เฟิร์นจะ สะกิดสะกิด คอมเมนต์นั้นเขาคอมเมนต์ว่าไงอะคะที่เราแบบ เอะใจ
อย่างที่ทุกท่านทราบเลยค่ะแต่มันเป็น feel เหมือนประมาณว่า

เออรายละเอียดอะไรไม่ได้นะ

คนเดียวกันกับกับที่คอมเมนต์ของเราแต่ว่า
ภาษารุนแรงกว่าที่ที่คอมเมนต์เรา

ตอนนั้นก็ยังงงๆแต่คิดว่า เดี๋ยวลองไปคุยลองถาม
ก็เลย เข้าไปดู ไม่รู้ว่ามันตั้งไว้ ยังไงอะ

มันมีมันเหมือนมีสองสามคนอะมันมีอยู่คนหนึ่งที่เราเราเห็นว่าแบบ
อาจจะดูรู้เยอะนะ
ดูข้อมูลแน่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า

เพราะว่าน่าจะได้อะไรจากตรงนั้น inbox ไปถาม นั่นก็ inbox ไปถาม

ตอนนั้นก็คือไม่ได้มีใครปรึกษาอยู่คนเดียวอะ

Inbox เราด้วยเหมือนกัน อ่า ก็อย่างที่อย่างที่
อย่างที่อย่างที่เขาพิมพ์มาประมาณนั้นเลย

ก็แบบเราพอเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่า
ไปว่าเออเฟิร์นนะคะคือเนี่ยมันเรื่องราวมันเป็นยังไงหรอคะอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนกับ
ก็พูดเหมือนอย่างที่เขาพิมพ์ที่เราเห็นอะ ใช่ค่ะ อ่า
ก็ทำได้แค่เออขอโทษนะคะ ขอโทษที่ที่เฟิร์นไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน
แล้วก็แบบฝากไปขอโทษผู้หญิงอีกคนนึงด้วยว่า
อันนี้คือเราก็เชื่อเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนที่เขามาบอกเรา คือ เออเราไม่ได้ถามเรื่องของเราก่อนเหรอ

เวลาที่หนูเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้หนูจะทำตัว

เรียกว่าคือรู้แล้วก็ช็อกไปเลย โอ้ แบงค์เลยอะ แบบ เพราะเราไม่รู้ อ่าฮะ

เรารู้สึกว่าเราเคยเห็นนะเหตุการณ์อะไรแบบนี้
แต่ว่าเฮ้ย เหรออะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็ได้ไปถามเขาไหมคะ อะ
เสร็จปุ๊บก็คือพอพอได้คุยกับทางน้องสาวเขาเรียบร้อยแล้ว
ก็ขอโทษขอโทษอะไรกันไปแล้วเขาก็เขาก็เริ่ม
เขาเขาโพสต์ไปแล้วด้วยอารมณ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาขอโทษแล้วเราก็อ๋อ
ตอนนั้นก็คิดคำเดียวก็คือชิบหายแล้วในใจก็คือชิบหายแล้ว
เอายังไงล่ะแล้วก็แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะคุณแป้งไม่เป็นไรก็ มันแก้อะไรไม่ได้แล้ว
แก้อะไรไม่ได้แล้วแล้วเขาก็เหมือนกับว่ามันก็เริ่มเป็นข่าวแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เตือนเตือนเตือนเตือนขอบคุณนะคะที่ที่เตือน นี่คือคุยดีค่ะคุยดีมากคือเฟิร์นก็คุยกับเขาดีแล้วเฟิร์นก็ก็ยังบอกอยู่เลยว่าเออก็ขอบคุณนะคะที่ที่ที่พยายามบอก
ซึ่งเขาเขาเคยแจ้งมาว่า
เขาอะส่งข้อความมาแล้วปกติอะ
เฟิร์นไม่ได้อ่าน direct message เลย เพราะว่า direct message มันไม่ขึ้นใน

เพราะว่าเราไม่ได้ไปอ่าน direct message อะ อะ

เหมือนนางก็รู้เรื่องละเหมือนนางก็ เริ่ม รู้ละนางก็เริ่มรู้นางก็โทรมาโทรนางแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเออ เพราะนาง
เขาโทรมาก่อนหรือเราโทรไปหาเขา เขาโทรมาหาหนูตอนแรกหนู
จะโทรไปหาเขาหนูก็นั่งเลือดเรียบเรียงเรื่องนู่นนั่นนี่แป๊บเดียวสักพักไม่นานเลยนางก็โทรมา

เขาก็ยอมรับว่าอะเรื่องมันก็มันก็

เขาขอโทษเขามันเป็นนั่นแหละมันมันก็มันมันไม่มีอะไร
เขาไม่ได้แก้ตัวอะไรใดๆแต่แค่เล่าให้ฟังว่า
เขาก็ยังคุยกันอยู่ในไลน์จริงๆคุยทางไลน์แต่ว่าไม่ได้ไปเจอ
จริงๆเฟิร์นคิดว่าเฟิร์นถูกหลอกไหมคะ
อะไรนะ เขาเขาเขาเขา เขายอมรับว่าเขาครบซ้อนอย่างนั้น
เขาไม่ได้พูดคำว่าคบซ้อนอะตอนนั้นเฟิร์นก็ไม่ได้มีคำว่าคบซ้อนในหัวนะแต่เขาก็

เขายังคุยกันอยู่แต่ว่าแค่

คิดว่าตัวเองถูกหลอกไหมคะ คิดว่าถูกหลอกไหมมันแน่นอนอยู่แล้ว
ชัดอะมัน เราเราไม่รู้ว่าเจตนาเขา ตั้งใจยังไงหรือไม่ยังไงนะคะ
แต่แค่รู้สึกว่า อะโอเควันนี้เราเราโดนละ
เราเราโดนกับตัวเองแล้วแล้วก็เรา
ฟังฟังฟังจากปากเขาแล้วเรารู้สึกยังไง
ฟังจากปากเขาเอาจริงก็เสียใจนะคะ
เพราะว่าเรา คือยังไงอะมีเราก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น

แต่ว่าณตอนนั้นพอเขาพูดมาแบบนี้ก็
เอาจริงก็ไม่ได้เป็นการพูดคุยที่มันเยอะอะค่ะ
พอเฟิร์นฟังนะแล้วก็ฟังข้อมูลมาจากน้องเขา

ก็รู้สึกว่า ไม่อยากคุยอะไรแล้ว แล้วคำถามบ้างอะครับว่า ตอนนั้นเออตอนนั้นสรุปเป็นยังไงสอง
ก็คือเหมือนณตอนนั้นเนี่ยเอาจริงๆในโทรศัพท์ตรงนั้นเนี่ยยังไม่ได้สรุปอะไรกันว่า
คือเฟิร์นแค่แบบอ๋อมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะโอเคก็ ก็ตามนั้นคือเหมือนมันตอนนั้นมันจำได้ว่ามันก็อึ้งอึ้งงงงๆแล้วก็แบบเหมือนวางหมูอะ

เออวางหูไปไม่จริง ไม่ไม่

นานมันเหมือนมีคำถามอยู่ในหัว

ก่อนหรือว่าเฟิร์นไปเจอเขา ไม่ไม่
จริงแล้วพี่โม่เขาก็เป็นเพื่อนในแก๊งที่เราก็อยู่รู้จักกันอยู่แล้ว

ไม่นานค่ะก็คือเพิ่งรู้จักตอนช่วงประมาณตุลา
ปลายปลายปลายกันยาตุลาประมาณนั้นไทม์ไลน์ฝนจำไม่ได้แน่นอน
แต่ว่าก็คือหลังจากที่เขากลับมาจากจากออสเตรเลีย
เขาก็มาช่วยงานพี่ที่รู้จักที่เขาเป็นอยู่ร้านอาหารที่ที่ทุกคนทราบ
ซึ่งซึ่งพี่คนนี้ที่เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ยเฟิร์นก็เป็นแก๊งเดียวกันอยู่แล้วก็คือจะได้เจอกันอยู่แล้ว
แล้วนี่เฟิร์นก็เจอเขามากขึ้นตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรคือเฉยๆอะไรเงี้ย
พอมันอยู่ในแก๊งด้วยกันมันเจอกันบ่อยมันพูดคุยกันมันอะไรอย่างนี้
มันก็มันก็มันก็เราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกดีกับเขาเขา

ระคายเอาจริงๆไหมคือต้องบอกเลยว่า
เฟิร์นกับพี่โม่เนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็เฟิร์นก็ทำงานของเฟิร์นเขาก็ทำงานของเขา
แล้วเฟิร์นไม่รู้สึกอะไรเลยเอาจริงแล้วเฟิร์นก็เคยเจอเพื่อนในแก๊งเขา
เพื่อน ของนะ เออเดี๋ยวช่วงที่ช่วงที่จีบกันเคยมีโอกาสถามเขาไหมว่าเขาเคยมีแฟนอยู่หรือเปล่าคบใครอยู่
ตั้งแต่ตอนแรกที่เขาที่ที่เริ่มคุยกันแบบว่าอะเริ่มเริ่มเรารู้สึกแล้วเริ่มจะมีความรู้สึกเรา

อืม ชัดเจนกับเราตั้งแต่ แรกอืม เขาก็พูดอยู่ว่าเขา ไม่มีใครใช่ แบบไม่มีใคร
เขาบอกอาจจะมีคนคุยบ้างแต่ว่าน้อยลงน้อยลงแล้วน้อยลงแล้วก็
แล้วตอนนี้ก็คือไม่ได้มีแบบเขาก็ใช้คำว่าแฟนเขาบอกเขาไม่ได้มีแฟน

จุดที่ทำให้เรามั่นใจอย่างที่บอกคือเฟิร์นเคยเจอเพื่อนพี่โม่หลายคนมาก
ไม่ว่าจะเป็นแก๊งเดียวกันหรือว่าเป็นเพื่อนเขาที่ออสเตรเลีย
แล้วคือเมื่อสองสองถึงสามอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาก็พาเฟิร์นไปเจอครอบครัวนะ
มานั่งเช็คมือถือแฟน หรือมานั่งดูอะไรเฟิร์นก็ทำงานของเฟิร์นเฟิร์นก็ไม่อยากให้ใครมาเช็คมือถือเฟิร์นเหมือนกัน
พ่อแม่เขาก็คุยกับเฟิร์นปกติเลยขอถ่ายรูปหลานมาขอลายเซ็นอะไรปกติเลย เฟิร์นคะตอนนี้เลิกไหม บทสรุปณตอนนี้คือ

แล้วก็รู้สึกว่ามันมันต้องถอยออกมาจริงๆ

มันถามว่าก่อนหน้านี้ที่จะรู้เรื่องของเขา

มันเป็นความรู้สึกที่เขาโอเค

ในอนาคตถ้าถามว่าอนาคตจะยังไงอะไรยังไง

ไม่คือคือมันมัน

ผู้ชายคนนี้

เขามาเขามาง้อไหมคะ ง้อค่ะ

เขาก็ยังคงติดต่อมาอยู่ตลอดค่ะ แล้วเราคุย

แล้วก็ก็คุยเท่าที่คุยได้ เรามีเงื่อนไขไหมคะว่า
ตอนนี้ คุณก็คงโดนหนักพอๆกันนะ

แล้วก็ถ้าคุณยังคงเป็นแบบนี้ต่อไป
รู้สึกว่าแบบ หนูก็หนูก็เคยเจอความรักที่มันไม่ไม่ถึงกับแย่แต่ว่ามันก็
Work หนูก็กับกับคนเก่าหนูก็รู้สึกว่า
ก็เป็นเพื่อนกันก็เลิกก็ เออ เลิกกัน ก็เป็นเพื่อนกันได้ สำหรับ เลิกกันก็เป็นเพื่อนกันได้คือระยะ เวลาที่เขาคบกับเราเนี่ยสถานะแฟนที่ใช้กับเราเนี่ยมันประมาณกี่ปี คือเอา จริงๆนะพี่หนูเคยบอกในรายการคุย
แล้วหนูรับดอกไม้ได้ใช่ไหมอย่างที่พี่ทราบ
จริง ๆ แล้วหนูกับพี่โมยังไม่เคยมีการตกลงกันว่าแฟนนะ

แต่เราเราก็รู้สึกดีต่อกันเราไม่ได้ปิดไปไหน

เราก็แบบก็ไม่ได้มาขอกูก็ไม่เป็นไร เออ ไม่ไป อ่าอ่า ก็ไม่

อนาคตตัวหนูยังตอบตัวหนูเองไม่ได้เลย

มัน หนักอะ

ครัวที่บ้านเราด้วย หนูยังไม่ได้คุยกับพ่อ

เขาไม่เคยเจอหนูคบสี่เดือนเองหนูก็ยังไม่พาไปเจอใครอยู่แล้ว

อย่างที่พ่อพูดนั่นแหละ

ว่า วันเนี้ยถ้าเกิดพี่มีความรัก ในระยะสองสามเดือนแรกความรักของพี่เป็นไงใช่ไหมมันก็จะเป็น
มันก็ไม่ใช่ความรู้สึกที่แบบเราจะต้องมากักหรือเก็บ
เพราะปกติหนูอะหนูไม่ใช่คนชอบพูดเรื่องตัวเองนะถ้าถ้าพี่รู้จักหนูนะหนูจะเป็นแบบ
พี่เรื่องหนูไม่มีเรื่องคุยหรอกเรื่องหนูไม่มีเรื่องคุยหรอก
แต่หนูก็ไม่ได้หนูก็ให้เกียรติคนคนที่จะมาอยู่ข้างๆหนูในอนาคตหรืออะไรเงี้ยโดยการที่อะหนูก็ไม่ได้ปิดบังหนูเจอผู้ใหญ่หนูก็แนะ
หลาย ๆ ครั้งหนูไม่ได้เปิดอ่าน
เอ่อไม่ได้เปิดอ่านไลน์ที่มีใครส่งเข้ามา
ให้หนูเพราะไม่ว่าจะเป็นคนที่หนูรู้จักหรือว่าคนไกลตัว

ก็ไม่ได้เปิดแต่ว่าหนูรับรู้ได้

หนูจะพยายามทยอยตอบทุกคนนะคะ
แต่ที่ผ่านมาหนูหนูไม่รู้จะจะคุยไง

เอาจริงๆอะหนูหนูค่อนข้างมั่นใจนะว่า
ที่ทำอะไรผิดกับเรื่องนี้

ถ้าจะสอนอะไรสักอย่าง
ก็คงเป็นประสบการณ์ค่ะ

แม้ว่าทางคนที่สงสารอะ อ่า เออ

กว่าที่กว่าที่จะมาเจอคู่แท้ของตัวเองมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
มันก็เป็นหนูก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ต้องเผชิญต่อ
คนกลับไปเรียกว่าต้องสืบประวัติ อืม

หนังสือ ดีเลยครับ จ้างหนังสือไหม
คนต่อไปมาเสนอตัวเยอะมากเลย
คนต่อไปแบบอ๋อพร้อมดามใจมากถึงผมจะไม่รู้อ๋อ

เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ไม่คือแบบ feel มีเข้ามาดามใจแล้วเหรอ

หล่อเท่าเขาแต่ผมก็ พักก่อน มันต้อง
ดูเยอะขึ้นไหม ก็ต้องดูเยอะขึ้นค่ะแต่
เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนเขามันก็เจอ

เรื่องดวงชะตาโลกโชคชะตาเราไหม เออ ไม่ได้แล้ว เออว่ะ อะไรอย่างเงี้ย

แต่เอาจริงทุกคนเกิดคนเดียวตายคนเดียว

ฉะนั้นแล้วชีวิตถ้าเราจะถูกขีดไปเจอกับใคร

คือดูดูดูดูดูจะพยายามเอา
จริงเรื่องความรักมันไม่มีใครโง่ไม่มีใครฉลาด
ค่ะ เหมือนทางผู้ชายเคยทำบางคน
ไม่ทราบเลยค่ะอันนี้ไม่ทราบค่ะ
ก็ณตอนนี้ก็คืออย่างที่อย่าง

ว่าเขาอยู่เป็นยังไง